ทุกผู้ชมครับที่ทันทะสถานหญิงกลางนะฮะ ตอนนี้คุณใบเตยสุธีวัน
นักร้องสาวชื่อดังออกมาแล้วนะฮะ ได้รับการประกันตัว ค่ะ
เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะนี่ตอนนี้น่าจะขึ้นไปอยู่บนรถแล้วนะ

ไปไปไปลงหน่อยลงหน่อยระวังขาระวังขาระวังขา นี่ฮะนี่ฮะ
ก่อหลังคา ไม่ทันตั้งตัวนะครับผมว่าคุณใบเตยจะออกมามอง
นี้คุณใบเตยก็ขึ้นรถออกไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะคือจากการรายงานข่าวเบื้องต้นนะคะ

คุณใบเตยร่างกายสู้ผอมคือผอมลงเยอะมากแล้วก็ร้องไห้ทันที
ที่ศาลบอกว่าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ยกมือไหว้ขอบคุณศาลด้วยนะคะ
นี่ฮะอันนี้คือบนรถนะฮะ

ที่เมื่อกลางวันให้สัมภาษณ์ที่ศาล ใช่ใช่

ในช่วงของศาลที่ยังไม่ได้อ่านคำพิพากษา

แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้รับการประกันตัว
แต่วันนี้ศาลท่านอนุญาตให้ประกันตัว
แต่ดีเจแมนสามีเนี่ยยังไม่ได้ประกันตัว
ค่ะ ทางทนายความของคุณใบเตยก็ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดนะคะ
ล้านบาทขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเนี่ย
พยายามจะ นักข่าวก็พยายามจะถ่ายภาพเข้าไป
เพื่อให้เห็นนะคะ ซึ่งคุณใบเตยไม่แน่ใจ
อาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็เป็นได้

เพราะไหนจะเรื่องของสภาพจิตใจหรือว่าการ ความพร้อมต่างด้วยเนาะ
เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะฮะว่าในวันต่อไป
คุณใบเตยก็อาจจะออกมาพูดถึงเรื่องราวต่างทางคดี
เพราะว่าคุณลุ๊กน้องชายบอกสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ

ร้องไห้บอกว่าดีใจมากที่วันนี้ลูกสาวได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
ทันทะสถานหญิงกลางนะฮะก็